ช่วงบ่ายที่ผ่านมาหลายคนตกใจอยู่ดีทนายตั้ม
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายคนดัง
หลายคดีใหญ่เนี่ยนะคะทุกคนรู้จักทนายตั้มแน่
อยู่ดีทนายตั้มถูกตำรวจ
นำหมายจับของศาล

ถึงสำนักงานทนายความของทนายตั้ม
ก็คือเป็นตำรวจของทางชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบานสาม
ร่วมกับตำรวจสนมีนบุรี
พันธุ์ตำรวจเอกถนัดรักธรรมผู้กำกับสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลสามนำกำลังไป
หมายจับสารมีนบุรีดูข้อหาก่อนนะคะข้อหาที่ไปจับทนายตั้มข้อหาก็คือ
ร่วมกันนำสืบแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จเบิกความเท็จต่อศาลมีนบุรี
ในคดีนางสาวอเมรียจาคอปหรือเอมมี่นี่ค่ะ
ไปจับที่สำนักงานกฎหมายสิทธาอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
คุณผู้ชมจำคดีเอมมี่ได้ไหมคะเอมมี่อเมริยจาคอป
ละครธิดาวานอนนะคะแม่มาแม่มาเนี่ยค่ะคือถูกจับร่วมกับแฟนนุ่มที่บ้าน
สุขาพิบาลห้าว่ามียาเสพติดในครอบครองเพื่อจำหน่ายแล้วก็เสพยาเสพติดเนี่ยค่ะ
แต่ว่าตอนขึ้นศาลเนี่ยแฟนนุ่มของเอมมี่รับสารภาพ
ว่าทั้งเสพทั้งครอบครองเพื่อจำหน่ายแต่ว่าเอมมี่บอกว่าแค่เสพอย่างเดียว
แล้วเอมมี่สุดท้ายเนี่ยออกมาจากเรือนจำคือสารลงโทษจำคุกสองปี
แต่รอลงอายาไว้ก่อนทนายตั้มก็ไปช่วยคดีของเอมมี่
มันก็เลยเป็นเรื่องเชื่อมโยงกันกับคดีของเอมมี่ค่ะ
คือกรณีนี้นะคะเป็นกรณีที่ทนายตั้มหรือทนายสิทธาร่วมกับพวกสี่คน
รับวิ่งเต้นคดี หรือค้าสำนวนคดี ของคดีเอมมี่อะค่ะ
โดยมีการจ้างทีมทนายความที่มีทนายสิทธา และนายอาคมคงสวัสดิ์
ให้ไปคุยกับนายปุญญวัฒน์หิรันเตชะ
ซึ่งก็คือน่าจะเป็นเพื่อนชายคนสนิทของเอมมี่ที่ถูกจับพร้อมกันกับเอมมี่ค่ะ
เหมือนกับว่าไปคุยกับนายปุญญวัฒน์ผู้ต้องหาคดียาเสพติดในเรือนจำ
ให้รับผิดคดียาเสพติดแต่เพียงผู้เดียวให้บิดสำนวน
เพื่อช่วยเหลือเอมมี่อาเมรียที่ถูกจับด้วยกัน
ซึ่งถือว่าเป็นความผิดนะคะ
เป็นความผิดที่เขาเรียกกันว่าเป็นขบวนการค้าสำนวน
เป็นความผิดตามมาตราร้อยทับสอง
เป็นความผิดตามมาตราร้อยแปดสิบสามด้วยฐานร่วมกันนำสืบ
และแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ
ความต่อสารด้วยข้อความอันเป็นเท็จ
สารมีนบุรีอนุมัติหมายจับลงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้า
ตำรวจก็นำหมายนี้มาจับกลุ่มทนายตั้ม
นักข่าวบอกว่าตอนที่ไปจับเนี่ยนะคะตำรวจแจ้งหมายแสดงหมายแล้วจับทนายตั้มเองก็ตกใจนะ

นะคะ นี่ค่ะภาพตอนจับนะคะ
ทีนี้ค่ะ พอรวบตัวทนายตั้มไปเนี่ยค่ะ
ก็นำตัวไปค้นที่บ้าน ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอกระทุ่มแบน

นำตัวไปลงบันทึกการจับกลุ่มที่สพกระทุ่มแบน
ทนายตั้มก็ไม่ลงจากรถชุดจับกลุ่มก็เลยนำหมาย
หมายจับหมายค้น ไปลงบันทึกประจำวัน
เอาเอกสารให้ทนายตั้มเซ็นบนรถเลยนะคะ
แล้วก็คุมตัวไปสพกระทุ่มแบนไปสนมีนบุรี

ซึ่งก็ ตำรวจ นำตัวทนายสิทธาจะส่งสารมีนบุรีพรุ่งนี้
สุดท้ายแล้วเนี่ยทนายสิทธาก็ยื่นขอประกันตัว
ทนายสิทธาเองบอกว่าหลังถูกจับกลุ่มเนี่ยค่ะ
บอกว่าโดนกลั่นแกล้งนะคะนี่คือข้อความนะคะ
บอกว่าตำรวจออกหมายจับผมคดีปลอมเอกสารที่ไม่เกี่ยวกับผมเลย
ตอนนี้กำลังนำตัวผมไปสอนอมีนบุรีติดแฮชแท็กกลั่นแกล้งกันขนาดนี้
ก็มีการโพสต์ภาพนี้โพสต์ภาพทนายตั้ม หรือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดถูกจับนะคะ
ก็เพราะว่านายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนี่แหละค่ะ
เป็นคนยื่นหลักฐานร้องเรียนต่อผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ว่ามีการวิ่งเต้นคดีให้กับนางสาวอเมรียให้หลุดข้อหา
มีการเรียกรับเงินกว่าสิบล้านบาท
เพราะว่าให้อเมรียเนี่ยนะคะเหลือแค่ข้อหาเสพ
ข้อหาครอบครองเพื่อจำหน่ายยาเสพติดเนี่ยหลุดไปเลย
แล้วก็มีการทำกันเป็นขบวนการมากกว่าห้าคนทั้งตำรวจทั้งพลเรือน
คือนายอัจฉริยะเป็นคนยื่นเรื่องแล้วก็นำมาซึ่งตำรวจรวบรวมพยานหลักฐาน
อนุมัติศาลออกไหมจับก็เลยไปจับทนายตั้ม
แต่ว่าทนายรณรงค์แก้วเพชร ทนายรัชพลศิริสาคร
ทีมทนายประชาชนเพื่อประชาชนและสังคม
ก็ไปให้กำลังใจทนายตั้มนะคะที่สนมีนบุรี
ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องคดีของ
หรือเปล่าเป็นการตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้นะคะ ก็เลยเดี๋ยวต้องรอดูความคืบหน้าว่า
ปุญญวัฒน์ถูกจับตั้งแต่สิบเก้ากันยายนปีหกศูนย์

เมื่อ ยี่สิบแปด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อย

ปุญญวัตรรับสารภาพคนเดียวทุกข้อกล่าวหา
เอมี่อาเมเรียเนี่ยรับแค่เสพยาเสพติด
ให้จำคุกแค่สองปีแล้วก็รอลงอาญาแล้วก็ปล่อยออกมา

แต่นายปุญญวัตรก็คือยังอยู่ในเรือนจำ